เอาล่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าเวลคัมค่ะ
สำหรับคุณแม่เจนนี่อลภาษณป้อมเพชร
บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณแม่เขาออกมาทำงานนอกบ้านแล้ว
มีเวลาได้เอ็นเตอร์เทนคุณผู้ชมกันแล้วล่ะค่ะ
คือช่วงนี้เนี่ยแม่เจนี่เขาออกมาถ่ายละครนอกบ้านใช่ไหม
ก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่ กับเหล่าเพื่อน นักแสดงแบบนี้ คุณผู้ชมเพราะเรามักเข้าใจผิดคิดว่าคนโสด

เจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์ทั้งนั้น
โดยเฉพาะดาราสาวสายฮาต้นหอมสกุลตลานี่

เมื่อกี้สงสารเจนนี่ค่ะเธอ เจนนี่เป็นนางเอกนะ
นางเป็นนางเอกนะอย่าลืม
คือพี่ต้นหอมเนี่ยนางชอบทำคอนเทนต์
สร้างสีสันคลายเครียดให้กับกองถ่าย

ที่เพื่อนดาราเนี่ยพาสาวเจนี่เข้าสู่วงการดาวติ๊กต๊อกไปด้วยกัน

ที่ได้ร่วมเล่นไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ

โพงผีที่ไหนจะมีปกป้องตามมันสองพันสองพันหายไปหมื่นแปด
เป็นไงล่ะเป็นนางเอกสายแบ๊วสายสวยมานานสงสัยจะเบื่อนะคุณผู้ชมนะ
ดูท่าว่าน่าจะเป็นดาวติ๊กต๊อกคนใหม่สายฮาซะมากกว่านะคะ
แฟนคลับก็เข้ามาชมกันยกใหญ่เลยว่าโอ๊ยน่ารักจริง
ปกติไม่ค่อยเห็นคลิปที่สาวเจนนี่ในมุมนี้สักเท่าไหร่
นักแสดงตลกฝีมืออาชีพอย่างพี่ตุ๊กกี้
ยังเข้ามาคอมเมนต์เลยบอกว่าได้
โคพี่ตุ๊กกี้อีกที ใช่ค่ะ